ขั้นตอนการซับในผ้าหน้าโขนเป็นขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากแต่ต้องมีความพิถีพิถันในการทำ
โดยช่างจะต้องเลือกสีผ้าซับในให้เป็นสีเดียวกันกับผืนผ้าหน้าโขน
เพื่อให้เมื่อพลิกดูผ้าหน้าโขนทั้งด้านหน้าและด้านหลังจะมีความกลมกลืนเป็นผืนเดียวกัน
จะมีความแตกต่างก็เพียงลวดลายที่ปักไว้ด้านหน้าของผ้าหน้าโขน เมื่อตัดผ้าให้มีขนาดเท่ากันแล้ว
ใช้วิธีการเย็บมือแบบเนา ซึ่งช่างจะต้องเนาแบบละเอียด
เพื่อให้เรียบร้อยเข้ากับผ้าหน้าโขนที่มีขนาดเล็ก